มีคนไปพบศพผู้ชายคนหนึ่งไม่สวมเสื้อนะคะ
ลอยขึ้นอืดมาอยู่ที่คลองค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยไปเก็บศพขึ้นมา
ปรากฏว่าพอไปตรวจสอบผู้ตายเป็นผู้ต้องหาในคดีขโมยถังแก๊ส
จะถูกจับกลุ่มตัวได้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ตำรวจไปรวบตัวที่บ้านปรากฏว่าผู้ตายเนี่ยวิ่งหนีออกไปหลังบ้าน
บ้านเขาอยู่ติดกับคลองแล้วก็ไปกระโดดน้ำ
สุดท้ายจมน้ำกลายเป็นศพนะคะ
ตำรวจสภเมืองสุราธานีแล้วก็กู้ภัยไปตรวจสอบ
เหตุการณ์พบศพผู้เสียชีวิตลอยอยู่ในคลองบางใหญ่
ในพื้นที่หมู่หกตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุราชธานี
พบศพผู้ชายคนหนึ่งค่ะไม่สวมเสื้อลอยขึ้นอืด
เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ให้นำเรือมาลากศพกลับเข้าฝั่ง
ทีนี้จากการตรวจสอบพบว่าผู้เสียชีวิตก็คือนายปิยะมีทาอายุ สามสิบเก้า ปี
เป็นผู้ต้องหาคดีลักทรัพย์อาศัยอยู่ในบ้านเช่าติดกับคลองบางใหญ่
เบื้องต้นไปตรวจสอบร่างกายไปตรวจสอบศพ
ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วหนึ่งวัน
จึงส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีค่ะ
คือก่อนหน้านี้ช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
กล้องวงจรปิดเนี่ยมันไปจับภาพได้ขณะที่ผู้ตายก็คือนายปียะเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์
โดยมีภรรยากำลังอุ้มลูกน้อยแล้วก็ลูกสาวอีกหนึ่งคนมาด้วยกันสี่คน
นั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มาด้วยกันค่ะแล้วไปขโมยถุงแก๊สน้ำหนัก ถังแก๊สนะคะน้ำหนักเจ็ดกิโลกรัม
ของพ่อค้าแม่ค้าในตลาดแล้วก็หลบหนีไป
นี่นะกล้องวงจรปิดจับภาพได้หมดเลยอะ
ขณะนั้น นายปิยะได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ย้อนกลับมาพร้อมกับลูกสาวคนโต
แล้วขโมยถังแก๊สอีกถังหนึ่งน้ำหนักสิบห้ากิโลกรัม
ซึ่งหลังเกิดเหตุค่ะเจ้าของตลาดเนี่ย
นำคลิปไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองสุราชธานี
เนี่ยคุณผู้ชมมาด้วยกันทั้งหมดสี่คนแบบนี้นะคะ
เมื่อวานนี้ตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองสุราชธานี
สามารถตามไปจับกลุ่มนายปียะได้ที่ห้องเช่า
ภายในซอยถนนเลี่ยงเมืองแปดโดยตอนนั้น
นายปียะผู้ตายแล้วก็เป็นผู้ต้องหาด้วยเนี่ย
อาศัยอยู่กับภรรยาแล้วก็ลูกรวมทั้งสิ้นสี่คน
ผู้ต้องหาพอเจอกับตำรวจก็ยอมรับสารภาพว่าขโมยถังแก๊สจริง
แต่นำไปขายที่ร้านรับซื้อของเก่าแล้วแล้วจังหวะนั้นแหละค่ะ
นายปียะผู้ตายแล้วก็เป็นผู้ต้องหาด้วยเนี่ยนะคะ
ใช้จังหวะที่ตำรวจเผลอวิ่งหนีออกไปทางหลังบ้าน
กระโดดลงไปในคลองบางใหญ่แล้วก็หลบหนีไป
สุดท้ายมาเจอกลายเป็นศพนะคะด้านนายเกษมนัน
สิริเกียรติวงศ์เจ้าของตลาดที่อยู่ในเหตุการณ์ก็บอกว่า
ก็รู้สึกเสียใจสลดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ก็อยากได้ถังแก๊สคืนให้กับพ่อค้าแม่ค้าในตลาด
ไม่คิดว่านายปียะจะจมน้ำตายเพราะภรรยาบอกว่านายปียะเนี่ย
ว่ายน้ำเป็นค่ะ
ไปเนี่ยผมยังพูดคุยกับเขาเลยว่า ตอนที่คุณมาขโมยเนี่ยคุณเอาลูกมาทำไมใช่ไหม
คุณให้ลูกเขาซึมซับในสิ่งที่ไม่ดีอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กๆเนี่ยคุณคิดว่าอย่างนี้มันถูกเหรอใช่ไหมคือลูกเขาเนี่ย คนโตเนี่ยค่อนข้างที่จะมี ความคิดความอ่านวุฒิภาวะก็มันก็โตหน่อยแล้วแล้ว
คุณให้ลูกมาซึมซับกับการกระทำของคุณแบบเนี้ย มันถูกไหมอะเราก็พูดคุยกับเขาตอนตอนที่อยู่ในบ้านนะฮะเขาก็ท่าทางไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
คือผมไม่ได้คิดว่าเขาจะเสียชีวิตเพราะว่าการลงน้ำเนี่ย
เราก็สอบถามทางภรรยาเขาเนี่ยว่าแฟนว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า
ภรรยาเขาก็บอกว่าเป็น อ่าแต่แล้วก็ด้วย ลักษณะการลงไปเนี่ย
คือเขาวิ่งลงไปแล้วเขาไปเกาะตรงกิ่งไม้เราก็ไม่ได้นึกว่าเขาจะจมน้ำอะไร
ใช่ไหม ตำรวจสพเมืองสุราธานีค่ะ
ควบคุมตัวภรรยาของผู้ตายไปสอบปากคำที่โรงพัก
พอไปสอบปากคำน่าตกใจนะเดือนหนึ่งน่ะ
เขาก่อเหตุแบบนี้ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง
แล้วคุณค่ะใช้ลูกบังหน้าเพื่อไม่ให้พ่อค้าแม่ค้าในตลาดเนี่ย
สงสัยใช้ลูกตระเวนไปก่อเหตุด้วย
ซึ่งถังแก๊สที่เขาขโมยไปเนี่ยจะไปขายที่ร้านรับซื้อของเก่า
ราคาถังแก๊สเนี่ยถ้าเกิดว่าขนาด เจ็ด กิโลกรัม
ขายได้ราคาถังละเจ็ดร้อยบาทขนาดสิบห้ากิโลกรัม
ขายได้ถังละหนึ่งพันบาทสุดท้าย กลายเป็นผู้ต้องหา